นี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่าหาทำเลยนะคะ
กับแฟนน้อยใจแฟนกระโดดน้ำลงไปในคลองระพีพัฒน์
กู้ภัยทำไงเขาก็ต้องลงไปงมหานานกว่าสามชั่วโมง
ปรากฏเอาไปเอามาไอ้ผู้ชายที่กระโดดหนีหายไปน่ะ
คือเดินผ่านไปเฉยแล้วก็เดินกลับไปนอนที่บ้าน

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ทำงานหนักนะเอาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
น่า วิ่งไปแล้วคนนั้นแหละคือผู้ชายที่ไปกระโดดน้ำนี่นี่นี่
เจ้าหน้าที่เห็นผ่านไปหลังไวนั่นแหละค่ะ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างรัตนไตรธรรมสถานสระบุรี
ได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายกระโดดลงคลองระพีพัฒน์และจมหาย
ที่ใกล้ทางเข้าวัดหนองสะดาวอำเภอหนองแคสระบุรี
ก็แน่นอนว่าเนี่ยต้องประสานชุดประดาน้ำลงค้นหา
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ
ข้ามไปสู่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ
ประดาน้ำใช้เวลาค้นหากว่าสามชั่วโมงก็ไม่พบ

แต่อยู่อยู่คนที่ได้รับแจ้งว่าหายเนี่ยเนี่ยค่ะ
เดินผ่านไปเฉยอย่างนี้วิ่งเข้าบ้านไปเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ

คือทนความหนาวไม่ไหวเลยวิ่งกลับมา

อุปกรณ์ก็เอามาเยอะแยะเลยมาค้นหาผู้สูญหาย
คือนายชนะทิพย์หรือต้นอายุยี่สิบสี่ปี
แต่ปรากฏเอาไปเอามาคือทำเพื่อประชดเท่านั้นเอง

แต่กู้ภัยฝากบอกว่าเป็นอุทาหรณ์อย่าทำแบบนี้นะคะ

ปกรณ์ไว้ไว้ฝั่ง ใจหนึ่งก็โมโหครับ
เพราะว่ามันเป็นโอ้โหมันมันมัน

ครับนักประดาน้ำก็ทำงานกลางคืนแล้วก็เสี่ยงมากเลยครับ
มันมันเสี่ยงต่อชีวิตนักประดาน้ำด้วย
แล้วที่มากันก็คืออยากมาค้นหาให้ญาติเขาสบายใจ
แต่อย่างนี้อยู่ดีมันเกิดกับตลปัดกัน

ขอร้องว่าอย่าทำลักษณะนี้นะครับ
เพราะว่าแทนที่ กู้ภัยจะไปช่วยเหลือทางอื่นได้อีก
แต่ต้องมากองรวมกันอยู่ตรงนี้
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยเดินไปตรวจสอบที่บ้านที่ในต้น

เขาบอกว่าในต้นไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้คือเป็นบ้านเพื่อน
แล้วก็มาหาที่บ้านมาพูดคุยระบายให้ฟัง

จากนั้นภรรยาตามมาแล้วทะเลาะต่อกันอีก
ในต้นก็ลุกเดินหายไปที่คลองค่ะ

ก็เลยกลายเป็นเรื่องโอละพ่อไปนะคะ